แต่หลายคนบอกว่าโอ๊ยข้าวของก็แพง
หาอาชีพเสริมหารายได้เสริมดีกว่า

เขาหารายได้เสริมด้วยการเลี้ยงสิ่งนี้

ขนลุกโอ้ยดึกดุ๋ยดึกดุ๋ย
นี่คือด้วงมะพร้าวค่ะคุณชนะ

้วงมะพร้าวนี่แหละที่ทำรายได้ให้กับคุณครูอย่างงามเลย
พาไปที่บ้านเล็กที่ห้าสิบหมู่หกตำบลบางบุตร

เป็นบ้านของนางวสุพรธรรมสิริ
หรือว่าคุณครูหนูค่ะ
ครูหนูรับราชการนะเป็นคุณครู
สอนอยู่ที่โรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดรันยอง

ครูเขาสนใจมาทำอาชีพเสริม

เพราะมันสร้างรายได้เสริมได้งามมาก
ในช่วงโควิดแบบนี้คุณครูก็เล่าให้ฟังว่าช่วงนี้โรงเรียน
ของเขายังไม่เปิดนะคะยังไม่เปิดทำการ เรียนการ สอนเนาะ คุณครูก็เลยพอ มีเวลาว่าง บ้างในช่วงเย็นก็คือ ไม่ได้อยู่โรงเรียน ไง ก็ กลับบ้าน มาเลิกเร็วบ้าง อ๋อมันออก ร้อนๆเหมือนกันนะมัน กินมันก็ คายนั่นของมัน เนี่ย สีเนี่ย คืออาหาร หมดแล้ว ถ้าเราไม่ ได้จับเราต้องใส่
ก็เลยเอ๊ะเย็นกลางคืนนี่ทำอะไรดี

นึกไปนึกมาอยากหาอาชีพเสริม
ที่ทำอะไรก็ได้แล้วมันแบบได้เงินเพิ่มนะ

และใช้เวลาตอนไหนก็ได้

จัดไปเลยสิจ๊ะจะไปรออะไร
ก็ไปตามหาพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ของด้วงมะพร้าว

ใช้วิธีนู้นวิธีนี้จนผ่านไปประมาณ

แล้วราคาปัจจุบันราคาขายอยู่ที่
กิโลกรัมละสามร้อยถึงสี่ร้อยบาท ก็สร้างรายได้

ได้ถึงตัวละห้าบาท

ด้วงของเขาจะมีรสชาติเป็นเอกลักษณ์ด้วยนะ
ถามว่ายังไง ยังไง
ด้วงมะพร้าวของครูหนู
ก่อนจะส่งให้ลูกค้าจะมีการนำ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

คือลูกค้าออเดอร์ได้ด้วยนะคุณก็เขาจะให้ด้วงกินอาหารแบบนี้
เป็นเวลาหนึ่งคืนแล้วค่อยนำไปแช่แข็งแล้วก็ส่งลูกค้า
ใบตองบอกว่ามันการพัฒนาผลิตภัณฑ์ อีก รูปแบบ ใช่ ไหม

คือด้วงเนี่ยเราอ่านกันมาเยอะหลายที่เขาเลี้ยงนะ
ใช่แต่ยังไม่เคยเห็นไอเดียที่ทำให้มันมีรสชาติได้แบบนี้
จริงแล้วตอนนี้เขาส่งไปทั่วประเทศเลยนะ

ที่เราอยากมาบอกต่อเพราะว่าบางคนคิดไม่ออกเหมือนกัน

ไม่ต้องใช้พื้นที่เยอะด้วยมันไม่ต้องใช้เงินทุนเยอะด้วย
แต่เพียงแต่ว่าเราต้องสนใจและศึกษา
แล้วก็ต้องเข้าใจจริงนะว่าเขาเรียกอะไรอะ
ด้วงเนี่ยมันชอบอะไรไม่ชอบอะไร
แล้วก็เหมือนเราจะเลี้ยงสัตว์อะเนอะ
แล้วก็ต้องเข้าใจนิสัยใจคอพฤติกรรมของมันนะคะ
ใครสนใจลองศึกษาดูมันอาจจะเป็นอีกหนึ่งอาชีพเสริม
ที่สร้างรายได้ให้เราได้อย่างดีนะคะ
ผมว่ามันอยู่ที่ วัสดุ ที่จะเอามาใช้ในการเลี้ยงเจ้าตัวเนี่ย อืม อะ ใช่

ใช่ไหม แต่ละพื้นที่มีอะไรก็มาปรับใช้กันดู ใช่
โอ้ดีอะเพิ่งเคยได้ยินเหมือนกัน

รสส้มยูสุ
ลองเออไม่แน่วันหนึ่งอาจจะเป็นส้มยูสุ